แค่ไหว้ตรงนี้ก็พอแล้ว
เลยสมุทร
ครับ หนูทำขายแล้วคนก็บ่มาน้ำท่วม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sapu.
ครับปู่กับย่า ขอตรงนี้ก็ได้ปู่กับปู่
ได้อยู่

เห็นอยู่ เลข เห็นบ่ มีซื้อหน่อยเด้อว่าเนี่ยมีเท่าไรป้อมเห็นบ่ คนเขาไม่หลวงเขาเจ้าจะมีประตูน้ำบ่แค่น้ำมันสิปิดเด้ เพราะน้ำลงปล่อยน้ำตามลงของทะเล แล้วน้ำเขาปล่อยเขามาเด้ปล่อยเขามาเพื่อจะมาล้างน้ำออกแล้วปิดไว้เพราะน้ำลงปล่อยออก ดำ อย่างนี้นะ
หนึ่งหนึ่งลงนี้นะนะ ไปนี้นะนะ หนึ่งหก มีเลขอะไรบ้าง
สองคัน เดี๋ยวคันเดชอะ ที่ที่เราอยู่ด้านขวามือ
ถือว่าเป็นพิธีกรรมครั้งหนึ่งก็คือแบบว่าให้ให้เป็นเลขนี้แสดงว่าแล้วแต่ ไปมาคนเขาเข้ามาสามตัวเลย ครับ